เพราะฉะนั้นก็มีข่าวเกี่ยวกับงูมานำเหนอ
เขาบอกว่าไปเจองูจงอางตัวหนึ่งครับ
ไปอยู่ในรถโอ้โห

อ้าวดูดูเล็งกันไปแต่อยากให้ดูงูก่อน

เหตุเกิดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ
กำลังจัดการกับเจ้าแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
มุดอยู่ในเครื่องยนต์ของรถยนต์คันหนึ่ง
โอ้โห วุ่นแล้วครับทีนี้
เพราะว่าจะต้องเอาเจ้างูจงอางตัวนี้ออกมาให้ได้

ไปถามคนนี้ก็คือคุณอรไทย

บอกว่าตนเองเห็นงูเลื้อยอยู่ในบริเวณแถวนี้แหละ
จากนั้นมันก็เลื้อยหายไป
ด้วยความสงสัยว่าเจ้างูจงอางมันเลื้อยไปไหน
เข้าไปในรถหรือเปล่าก็ลองเปิดประตูรถดู

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอก็ไม่ลดละความพยายาม
มีความคิดว่าอาจจะไปซ่อนอยู่ในเครื่องยนต์ก็ได้

ไหว้โต๊ะโต๊ะใจไปซ่อนอยู่ในนี้จริงด้วย

ปีก็ไม่มีเป่าก็ไม่รู้จะเรียกออกมาไหม

ก็เลยต้องโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ

นานนะฮะนี่นี่ตอนมันออกมาแล้วโอ้ ก็จับแล้วครับ

ถ้าเกิดว่าไม่ซาวแบบติ้วอย่างนี้

แล้วก็เตรียมจะไปส่งคืนสู่ธรรมชาติ
มันมาจากไหนก็ควรจะกลับไปทางนั้นนะครับ

มันไม่ได้มาจากบ้านผมไม่ต้องมาปล่อย

ส่องกันดูแล้วเจองูแล้ว

แต่ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นงู ยังไม่ ยังไม่เห็นเลขทะเบียนรถเลยดูมาตั้งนานแล้วเนี่ย เห็นแต่งูแต่ยังไม่
รับชมให้ดูเฉยว่ามันอยู่ที่รถคันนี้ทะเบียนนี้
เท่านั้นเองไม่ได้มีนัยยะอะไรแอบแฝง

ก็จะได้รู้ว่าต้องเรียกพี่กู้ภัยมาช่วยกันจับ
ฉันก็คิดอยู่ว่าทำไมวันนั้นไม่ซื้อ

ไม่รู้ขายหมดแผงไปหรือยังก็ไม่รู้นะป้าเล็กนะ